คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าหายเปลี่ยนชีวิต

จะบอกว่านี่คุณผู้ชมค่ะในห้างประจักรชัยหายทองคำไง
อันนี้เป็นชื่อในวงการเขาแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
จะเปลี่ยนนามสกุลจริงแล้วนะ

มันเปลี่ยนชีวิตหายทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิต
เปลี่ยนชื่อจริงเป็นหายทองคำเลยละกันเออ

ห้างประจักรชัยเจ้าของค่ายหายทองคำค่ะ

ลูกทุ่งสาวอินดี้ร้อยล้านวิวนะ
งานชุกมันยาวนานหลายปี
ก่อนหน้านี้ค่ะเราก็เรียกชื่อแกว่า
ห้างประจักรชัยหายทองคำ
แต่ต้องบอกว่าชื่อนี้เป็นชื่อในวงการเพลงเท่านั้นนะ

ชื่ออาจารย์ประจักษ์นวรัฐ
อันนี้คือชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เลย

ใช่แต่ไหนก็ไหนแล้วคุณผู้ชม
ชีวิตมันพลิกเพราะคำว่าหายทองคำจริง
มีเงินมีทองมีชื่อเสียงดังก็เพราะว่าหายนี่แหละ
เลยตัดสินใจค่ะไปสำนักงานเขตแจ้งเจ้าหน้าที่เลย
บอกว่ามาเปลี่ยนชื่อนามสกุลให้มันจบไปซะ
ปังก็ต้องปังมันให้สุดไปเลย
เปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยนเป็นนายประจักรชัยหายทองคำนี่แหละค่ะ
ก็คือมีจริงเลยตอนนี้

ถูกต้องจากชื่อในวงการก็ทำเป็นชื่อจริง

อาจารย์ประจักรชัยค่ะเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะ
บอกว่าไม่ต้องไปดูหมอที่ไหนหรอก

พอปรึกษาครอบครัวเสร็จนะก็ตัดสินใจเปลี่ยนเลย
ตอนนี้อาจารย์คือต้นตระกูลของหายทองคำแล้วนะคะ
มีลูกมีหลานก็ต้องใช้นามสกุลนี้
ไปฟังเสียงอาจารย์ประจักรชัยกันนิดนึงค่ะ

ก็บอกว่า พ่อแม่ให้ชีวิตมาแล้ว
แล้วก็ขอยกมือขึ้นหัวบอกว่าพ่อจะเปลี่ยนนามสกุลแล้วนะ
ถือว่าเป็นนามสกุลที่ก็เป็นมงคล
พูดตรงๆก็คืออยากจะมาร์คเขาว่า
ไหทองคำที่เราได้ทำมันเหมือนกับเสมือนหนึ่งเป็นแบรนด์
เป็นแบรนด์อ่าคล้ายๆเป็นแบรนด์สินค้าที่คนได้รู้จัก และ เออจะบอกว่าเมื่อกี้คุยกันหลัง
ดีเนาะแกคงแบบ มี ความสุข นะช่วงนี้นะคะ แต่ว่าไปแล้ว มันเป็น ชื่ออาจจะเป็น ถูกโฉลกกับแกหรือเปล่า โอ้ ไม่รู้จะทำอะไร ก็จะง่ายกว่า บางคน ที่ มี
หายทองคำก็เลยนี่โด่งดังกันทั้งค่ายไปเลย

แจ๊กกะลินให้ทองคำ
ถามเขาก่อนขอเขาก่อนว่าเขาให้ใช้ด้วยหรือเปล่า?
คุณนี่ก็หลายค่ายนะนุ่นก็ระเบียบวัฒนศิลปนี่ก็หายทองคำ